ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีวัยรุ่นเลือดร้อนที่ชนบุรี
เขามีเรื่องกับเพื่อนรุ่นพี่ทีนี้ก็สู้ไม่ได้ก็เลยกลับไปพาพวกมา
พร้อมกับมีดอ่ามีดเนี่ยยาวนี่โอ้โหเป็นช่วงแขนอะ
สงสัยให้กันระยะห่างหรือยังไงไม่รู้
ฟันเข้าไปเนี่ยคอเขาเกือบขาดนะฮะ

นะครับโอ้โห คอเกือบขาดนะครับฟันกันเข้าไปนะฮะ
ผู้ที่ถูกฟันเข้าไปเนี่ยฟันเข้าที่คอแล้วก็ที่แขนด้วย
อาการสาหัสนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านพักคนงาน
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คนเจ็บชื่อนายานนามสกุลพระวงศ์นะฮะ
ชื่อเล่นชื่อเต่าอายุสามสิบปีนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ชนบุรีนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านพักคนงานอยู่ติดถนนเรียบมอเตอร์เวย์ชนบุรีกรุงเทพ
ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะเขาเห็นเหตุการณ์ด้วยชื่อนายวินันขันทออายุห้าสิบสามปี บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ ช่วงเกิดเหตุในเต่าคน
เจ็บนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกคนนึง นายวินันเขาเป็นคนที่มาหานะฮะตอนที่มาหาเนี่ย
มีในไอซ์ที่เป็น เยาวชนชายอายุสิบแปดปีมากับเขาด้วยนะครับ
ในไอซ์นี่เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมจำชื่อไว้ก่อนนะฮะ
ก็ไอซ์เนี่ยตอนนั้นก็มาส่งนายวินัน
เพราะว่าจะมาหาในเต่าที่นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ก็มาถึงก็นั่งกันสักพักนึงนะฮะ
คุยไปคุยมาในไอซ์ที่เป็นเด็กรุ่นน้องนะครับ
ก็พูดหยอกล้อนะครับแล้วก็พูดกับคนเจ็บที่ชื่อว่านายาน
ซึ่งอายุสามสิบปีประมาณว่า แหมพี่จะอะไรกันนักกันหนา
หรือพี่จะเอาหรือเปล่านี่พูดประมาณอย่างนี้
ทีนี้ตอนนั้นในเต่าก็กำลังเมาอยู่ก็เลยโมโหนะฮะที่เด็กรุ่นน้องมาพูดแบบนี้
หยิบมีดที่อยู่ในรถจะมาฟันในไอซ์ แล้วก็ฟันจริงด้วย
แต่ฟันไม่โดนนะครับ อ่านายวินันบอกว่า
นายวินันกับเพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็เลยไปห้ามกันไว้
แล้วก็ไล่ในไอซ์ให้กลับบ้านไปก่อน ในไอซ์ก็กลับบ้านไปนะฮะ
แต่ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีไอซ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่คราวนี้มีออฟกับปีมาด้วย นะฮะนี่ฮะพาเพื่อนมาอีกสองคนนะครับ ค่ะ
อฟเนี่ยเป็นพี่ชายของไอซ์ออฟอายุยี่สิบสองนะฮะ
อีกคนนึงก็เป็นเพื่อนวัยรุ่นด้วยกันนะครับ
มากันเนี่ยนะฮะรวมแล้วสามคนมาจักรยานยนต์สองคัน
โดยไอซ์กับเพื่อนเนี่ยมาคันหนึ่งแล้วก็ออฟขี่มาคนเดียว
ไอซ์กับออฟถือมีดมาส่วนปีถือไม้มานะฮะ
เท่ากับว่ามีดสองแล้วก็ไม้อีกหนึ่งเป็นไม้หน้าสาม
พอจอดรถจักรยานยนต์ทั้งสามคนลงมาไม่ต้องถามไม่ต้องอะไรเลยครับ
หน่ำฟันกระหน่ำตีในเต่าจนล้มลงกองกับพื้น
แล้วในไอซ์ก็ยังจับในเต่าดึงตัวขึ้นมาจับหัว
แล้วใช้มีดฟันเข้าที่คออีกโอ้โหลึกเข้าไปเนี่ยโอ้โห
จนแบบคอเกือบขาดอะค่ะคนเจ็บเนี่ยแบบล้มสลบลงไปกับพื้นอีกรอบนึง
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ
แล้วตำรวจก็มานะครับ แล้วก็ต้องพาไปโรงพยาบาลด้วย
เพราะว่าตอนที่สู้กันไปสู้กันมากลุ่มคนเจ็บ
กลุ่มคนก่อเหตุนี้ก็บาดเจ็บเหมือนกัน
พ่อของในเต่าคนเจ็บบอกว่าพอรู้เรื่องนี่พ่อเหมารถแท็กซี่มาจากกรุงเทพเลยนะฮะ

ปกติลูกชายจะอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว
เนื่องจากพ่อไปทำงานก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพ

ส่วนกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยพ่อบอกว่ารู้จักกันทุกคนนะเพราะว่าเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ระแวกแถวบ้าน
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมาทำร้ายลูกชายถึงขนาดอาการสาหัสแบบนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปหาเรื่องกันก่อนแน่นอนเพราะลูกไม่ได้มีนิสัยเป็นนักเลง
แต่ยอมรับว่าลูกชอบดื่มเหล้า แต่เวลาลูกดื่มเหล้าก็ไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเพราะว่าส่วนมากถ้าเมาก็คือจะนอนนะฮะ
ตอนนี้พ่อบอกเป็นห่วงอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บของลูกชายถ้าหายจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
สองค่ารักษาพยาบาลที่ตอนนี้ก็ต้องจ่ายไปก่อนแต่ว่าพ่อเองก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำไม่ได้มีเงินอะไรมากมาย กลัวว่าเงินจะไม่พอรักษาลูก ค่ะ
ฟันว่าคอเกือบขาดแล้วก็หัวก็เบะแล้วก็หัวโกรกไอ้มันสมองไหลออกมาอย่างเงี้ย ว่าเมื่อคืนนึกว่าจะ
ไม่รอดไงห้าสิบห้าสิบถ้าเป็นนิดนิดหน่อยหน่อยผมก็ว่าโอเคอภัยกันได้ไง นี่เป็นปานตายเลยไม่เกเรถ้าอยู่บ้านนะกินเหล้าเมาคือนอน ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่บ้าน ช่วงผมไปกรุงเทพเดือนกว่าเขาอยู่แต่ในบ้าน และไม่เคยไปทะเลาะไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ฝั่งผู้ก่อเหตุนะครับ

ชื่อนายพนมนะฮะ

พ่อบอกว่าช่วงเกิดเหตุ

ไม่รู้ว่าทำไมลูกสองคนถึงไปก่อเหตุแบบนี้
ที่ผ่านมาลูกอาจจะมีเรื่องชกต่อย

ถึงขั้นใช้มีดไปฟันไปแทงใครยอมรับว่าเสียใจมากที่ลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้
ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ขอโทษทางฝั่งของคนเจ็บ
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลกับเงินที่จะช่วยเหลือเยียวยาคนเจ็บนั้น
ทางฝั่งของพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยสองพี่น้องเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาก็จะช่วยเหลือเต็มที่นะแต่ก็ต้อง
เป็นไปตามกำลังที่เขามี เพราะว่าฝั่งเขาเองก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน ค่ะ ก็คือก็นอนไม่หลับแล้ว ก็คือก็นอนไม่หลับเออผมก็อยากจะขอโทษนะ ที่ ลูกผมทำแบบนี้ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจผมก็ไม่รู้ ไม่รู้จากสาเหตุ
ยังเลยยังไม่ยังไม่ได้คุยเลยยังไม่ได้เจอเลย
ทุกวันนี้ผมก็ทำทำไปกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีผมก็แต่ผมก็ต้อง ก็ต้องมีช่วยมั่งอะไรมั่งนิดหน่อย
แต่คือพอกำลังตัวเองเขาคงหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
เหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องรู้สำนึกได้แล้ว ไม่สมควรใจร้อนคือให้คิดก่อนจะทำ
หรือมีปัญหาอะไรให้เราเดินหนีไปเลยกลับบ้านเลยดีที่สุดแล้วจะได้ไม่ต้องเกิดเรื่องแบบนี้ทะเลาะวิวาทอย่างนี้
สาหัสแต่ว่าตอนนี้ก็แพทย์ก็ช่วยจนไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแล้ว ส่วนคนก่อเหตุทั้งสามคนก็ยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะ
ตำรวจบอกสพเมืองชนบุรีนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นก็ต่อสู้กันคนก่อเหตุก็เจ็บเหมือนกัน
เดี๋ยวก็จะเอามาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะตอนนี้ก็อายัดตัวไว้ก่อน
แต่ว่าวัยรุ่นเลือดร้อนทั้งหลายเนี่ยอันนี้ต้องพึงสังวรไว้เลยนะ
ค่ะว่ามาตีกันแบบนี้ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ

แล้วคนในครอบครัวก็ต้องเดือดร้อนไปด้วยอีก

ก็ต้องมาเนี่ยคอยชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาค่าเสียหาย
แล้วตัวเองเป็นยังไงต่อให้ไม่เจ็บก็ไปอยู่ในคุก
อยู่ในคุกก็ถ้ารู้สึกสำนึกผิดบ้างก็คงรู้สึก
แต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็จะรู้สึกไม่เห็นเป็นไรเลยก็เข้าคุก
แต่โอ้โหพ่อแม่เนี่ยลูกเมียเนี่ยเขาเดือดร้อนกันหมด